คันเจ้าบ่อยากเว้านำ

เพื่อให้เจ้าสบายใจ

ใจเย็นเจอผู้ชายอะ

อ้าวช่วยกันร้องหน่อยครับ

ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย

ก็เป็นเพลงของคุณลำเพลินเองเลยนะครับ
ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ
ประสงค์น่าจะได้หนึ่งหมื่นนี้ไปแน่นอนนะครับเรามาเฉลยกันเลย
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณลำเนินวงศกรร้องไปจบเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วคุณลำเพลินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เปิดประเดิมไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ

ศิลปินคุณลำเพลินวงศกรแน่นอน

นี่คือศิลปินเลยประสงค์

เงินหนึ่งหมื่นนี้มันมีความหมายขนาดไหนกับป้าคะ

แต่วันนี้เราได้หมื่นนึง

ที่ยืมคุณพ่อของแฟนมา

ไปครั้งไหนเขาก็ไม่เคยทวง

ไรลูกไม่เป็นไรลูกคือคำนี้
ค่ะ แต่วันนี้เราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวส่งเอาไปให้นะพ่อนะเดี๋ยวกลับไปเลย ค่ะ แต่วันนี้ ครับ ฮะ เป็นไงคะลำเพลิน
ระหว่างที่ผมร้องเพลง ผมผมดีใจมาก
ที่เพลงของผมที่ผมเขียนกับน้องมันมีไม่กี่ท่อน
แต่มันสามารถช่วยให้คนคนหนึ่งเขามีความสุขได้
สิ่งที่ผมดีใจที่สุดคือ
วันนี้ผมได้ร้องเพลงของผมอยู่ที่นี่
แล้วเพลงของผมได้ทำให้พระสงฆ์มีความสุขครับ

อย่ารอช้ากันเลยมาต่อกันที่เพลงต่อไปเลยนะครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้ก็มีมูลค่าสองหมื่นบาท
พร้อมเลยไหมพร้อมครับ พร้อมนะครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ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
คือเขาดังตั้งแต่วัยรุ่นพี่ไผ่เขาดังตั้งแต่วัยรุ่น
แล้วเคยร้องมาบ้างไหมครับเพลงนี้เคยร้องมาบ้างไหม
เคยครับแต่มันนานมากแล้วครับแล้วผมจำได้ว่าผมเคยร้องเพลงนี้แล้วมันหลงด้วย
หลงเนื้อ หลง เนื้อ หลง เนื้อถ้าหลงทำนองไม่ ไม่ไม่เป็นไร หลงเนื้อด้วยครับ แล้ว แล้วจากหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ฟังประมาณ ห้าหกปีแล้วผมไม่ได้ร้องเพลงนี้โอ้โห ก็สามารถหยุดได้แล้วตอนนี้มีเงินทุนแล้วหนึ่งหมื่นแต่ถ้าอยากจะไปต่อนะครับก็บอกว่าสู้
ตัวช่วยยังมีครับตัวช่วยเรามีให้สามแผ่นป้ายนะครับ
เป๊กว่าคงต้องใช้ตัวช่วยแหละและตัวช่วยที่ช่วยได้นะคะก็จะมีเปิดเจอเพลงเก่งกับข้ามไปเลยสองตัวช่วยนี้เท่านั้น
หมื่นบาทนะครับคุณลำเพลินครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ

แล้วตัวช่วยนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับคุณลำเพลินเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ เอาละครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับในการเปิดแผ่นแรกเลยให้เจอตัวที่ใช่จริงจะได้ไม่ต้องเปลืองตัวช่วยหกแผ่นป้ายนะครับบอกเป็นหมายเลขมาได้เลยนะครับว่าจะเอาแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้องการ แผ่นไหนครับ

ขอให้เป็นแผ่นเดียวแล้วโดนเลยจะได้ไม่เปลืองตัวช่วยเนาะ

แผ่นที่หนึ่งนะครับที่คุณลำเพลินเลือกนะครับก็คือ

เป็นยังไงยากกว่าเพลงเดิมหรือว่าง่ายขึ้น ก็พอๆกัน พอๆกันครับ
พอกัน เพลงนี้เป็นเพลงของ ของ พี่ไมค์พี่ลมพรครับ

ชื่อเพลงบุญพลาครับ
มีสิทธิ์หลายอย่างเลยสำหรับ คุณลำเพลินก็คือ ถ้าจะไม่เปิดอิดคิดว่าเพลงนี้พอได้ ก็เลือกเพลงนี้ร้องแทนเพลงโจทย์ของคุณไผ่
แต่ถ้าคิดว่าทั้งสองเพลงนี้มันก็ไม่ไหวพอกัน

ทีนี้ถ้าไม่ใช้นะครับก็หมายความว่าขอร้องเลยแล้วจะร้องเพลงไหนดีครับ
ร้องเพลงบุญพลาครับ

มันเป็นเพลงที่สื่อถึงความรักนะครับ

ผมอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับลุงกับป้าครับ

เงินที่สะสมมาหนึ่งหมื่นจะเหลือห้าพันทันที

ไม่ได้พูดให้กดดันแต่อยากให้ลำเภยระมัดระวังนะครับ
อวยพรหน่อยไหมคะป้าสงฆ์
ก็ขอให้น้องทำเต็มที่นะคะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่ต้องกดดัน ตามสบายค่ะ ขอให้โชคดีด้วย
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ โชคดีครับ

ให้เฮาเว้าจาให้ถูกชะตาถูกใจจนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เดะ
นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่า
ญ้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมื้อตายได้ส่ำนี้ก็พอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่
ก็มีแต่เจ้าหั้นละเด้ออ้ายว่า
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้
สันดอกว่าเบิ่งแย่งกันเด้อล่ะ
ให้สมบุภเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
ว่าโอละนอนาง
เอ่ย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต